คุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าข่าวเรามีแต่ข่าวน่ากลัวน่ากลัวมีแต่ข่าวรุนแรง
วันนี้มีเรื่องดีมาฝากกันหน่อยแล้วกันนะคะช่วงนี้ทุเรียนเริ่มมาแล้วเนาะ
ใครชอบกินทุเรียนเนี่ยต้องมองหาเลย
มีหนุ่มขับรถสิบล้อคนหนึ่งนะคะเขาแวะซื้อทุเรียนข้างทาง
ก็หวังใจจะไปกินแหละทีนี้ปรากฏว่าแม่ค้าทอนเงินมาผิด
ไม่ทอนขาดนะทอนเกินจริงต้องทอนแบงค์ร้อยแต่ทอนแบงค์พันมา
ไปดูสิคะว่าเขาทำยังไง ป้าผมซื้อทุเรียนทำไมให้ตังค์ทอนผมไป
ทอนให้ผมหนึ่งพันหกสิบบาทไงเมื่อกี้เนี่ยมันลุงต้อง
หกสิบบาท ถูกต้องนะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ครับ ไปแล้วครับ ขอให้หนูเจริญเจริญ ป้าถึง
ยกมือไหว้คือตอนแรกอะหนุ่มคนนี้คือเดินนำ
ฉันไม่ดีหรือทุเรียนอ่อนหรืออะไรหรือเปล่าป้าก็งงไง
ขอให้เจริญเจริญนะลูก

ยอดคนดูกว่าสองล้านครั้งแล้วค่ะ
ส่วนชายหนุ่มผู้มีจิตใจดี

จอดรถแวะซื้อทุเรียนร้านป้าเอาลองฟังเขาเล่าเหตุการณ์หน่อยสิ เพิ่นทอนมาให้ผมพี่น้อง แบ่งพันกับห้าสิบบาท
กับเหรียญสิบอีกเหรียญหนึ่งเนาะ ผมขี่รถไปแล้วห้าหกโลพี่น้อง ขี่รถกลับมาเอาเงินไม่คืนเพิ่นย่านเพิ่น

น้อง อย่าว่าเถอะครับ แนวมื้อนี้เนาะ มีหยังก็ช่วยเหลือกันไป
เกินก็เอาคืนของเพิ่นเนาะเพิ่นทำมาหา

คนจิตใจดีแบบนี้ขอให้พี่ถูกรางวัลที่หนึ่งอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดชาวเน็ตพูด
แต่ว่าน่าชื่นชมจริงอยากให้ดูไว้เป็นแบบอย่างค่ะ
คือมันเป็นความดีง่ายที่ใครก็ทำได้นึกออกไหม
เจออะไรไม่ใช่ของเราเอาไปคืนเขาเอาไปเก็บให้เขาแบบนี้
คือมันเรื่องง่ายสังคมเราจะน่าอยู่ขึ้น
บางคนอาจจะปล่อยปะละเลยหรือว่าถือเป็นโอกาส
ได้ตังค์ได้กินทุเรียนด้วยได้ตังค์เพิ่มด้วย
อย่าทำนะคะพี่คนนี้น่ารักเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ